ที่บุรีรำครับมีเหตุการณ์ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกชายอายุสี่สิบเอ็ดปี
ฆ่าพ่อตัวเองพ่ออายุเจ็ดสิบสอง แล้วฝังศพเอาไว้ในบ้านก่อนจะหลบหนีไป
ญาติบอกว่าสาเหตุเพราะว่าลูกชายเนี่ยโกรธพ่อ
พ่อเอาบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ทั้งของตัวพ่อและของลูกเนี่ยไปจำนำกับร้านค้า
นี่ต้องขยายผลไปถึงร้านค้านี่ไปรับจำนำนี่ผิดกฎหมายนะฮะ นั่นน่ะสิ
นี่คือเอาบัตรสวัสดิการไปจำนำอีกเหรอ?
มันจะมีมูลค่าในบัตรใช่ไหมบัตรคนจนที่รัฐบาลเขาใส่เงินให้
ก็ไปจำนำนะก็เอายอดต่ำกว่าที่ได้มาที่มีที่มีในบัตร
ร้านเขาจะได้เอาบัตรเอาไปเอาของเอาของอะไรก็ว่ากันไป
สุดท้ายนี่เป็นเรื่องให้บ้านนี้เขาฆ่ากันตายนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสพบ้านใหม่ชัยพฤษนะครับ
ที่จังหวัดบุรีรำนะครับ นี่เป็นจุดที่ลูกชายขุดหลุมฝังศพพ่อไว้ครับ
ฝังดินไว้หลังบ้านฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวในตำบลแดงใหญ่อำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษนะฮะ
หลังบ้านเนี่ยมันเป็นดินลักษณะขุดแล้วเพิ่งกลบ
มีกิ่งมะพร้าวทางมะพร้าวเนี่ยวางทับเอาไว้
แต่กลิ่นนี้เหม็นไปหมดเลยนะ
กู้ภัยมาถึงก็ต้องมาขุดตรวจสอบนะครับ
กลิ่นนี่คลุ้งไปหมดต้องจุดท่งจุดทูบนี่ฮะ
คือจุดทูปลักษณะแบบนี้ผมเคยถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะ

บางทีจุดที่เจอศพกลิ่นมันโอ้โหมันเหม็นมันคลุ้งเยอะมาก

เพื่อจะได้มีควันมีกลิ่นอะไรพวกนี้มันจะได้ดับกลิ่นนะครับ
เจ้าของบ้านนะฮะคือผู้ตายที่ถูกฝังเอาไว้นี่ครับ
ในเปชาลีชาลีผามอายุเจ็ดสิบสองปีนะ
สภาพศพคว่ำหน้าอยู่ใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อ
ที่แผ่นหลังเนี่ยนะครับมีลักษณะถูกของมีคมเนี่ยฟันเข้าไปด้วย
ศีรษะเนี่ย ถูกฟันเข้าไปห้าแผลคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
มีร่องรอยคราบเลือดเป็นรอยลากศพจากในบ้านออกมาจากในบ้านเนี่ยนะฮะ
ที่หลังบ้านที่เป็นจุดเจอศพด้วยมีมีดพระเปื้อนเลือดอยู่สองด้าม
เชื่อว่าคงถูกทำร้ายในบ้านแล้วผู้ก่อเหตุที่เป็นลูกชายที่หนีไปเนี่ยนะฮะ
คงจะลากศพมาแล้วมาขุดหลุมฝังเอาไว้ตรงนี้
คนที่ไปแจ้งตำรวจเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ชื่อว่านายวิรัตวัยไทยสงฆ์อายุห้าสิบห้าปี ค่ะ
คือลุงวิรัติเนี่ยแกบอกว่าปกติ ลุงเปย์ผู้ตายเนี่ยเขาจะมาเดินเล่นที่บ้านแกเป็นประจำนะ
นี่ไม่มาสามวันแล้ว ก็แปลกใจว่าเอ๊ะหายไปไหนไม่เห็นหน้าเห็นตา
แล้วเมื่อวานนี้ตอนเช้ามืด เห็นนายวิเชียน หรือว่าตูบอายุสี่สิบเอ็ดปี
ลูกชายของลุงเป นะเดินถือค้อนไปเทินถือค้อนมาหอบเสื้อพ่งเสื้อผ้า
ลักษณะแบบลุกลี้ลุกลน แล้วก็เดินออกจากบ้านไป
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเออต้องตามหาตัวลุงเปย์แล้วล่ะว่าแกหายไปไหน
เกรงว่าจะได้จะได้รับอันตรายนะครับเพราะว่าลูกชายแกเนี่ยเคยติดยาเคยทำร้ายพ่อมาแล้ว
ชาวบ้านก็เลยช่วยกันหาก็ไปเจอหลังบ้านเป็นดินแบบเพิ่งขุดใหม่นะเหมือนกับฝังแล้วกลบ
ก็เลยใช้จอบเนี่ยคุยคุยดูก่อนทีนี้มีกลิ่นเหม็นออกมาเลยฮะ
ค่ะ ก็เลยเรียกตำรวจแล้วฮะแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเลยครับ
สองวันครับไม่ไม่เจอกันเพราะว่าทุกวันแกจะไปหาผม
ข้อแหมาแล้วเอาปลาไปขายแล้วก็ไป แล้วทีนี้ไม่เห็นสองวันแล้วก็เห็นลูกชายแก
เห็นลูกชายแกหนีไปตั้งแต่ตีห้าเมื่อวานเนี่ย
ตีห้าแล้วก็ไม่เห็นแกสองวันก็เลยสงสัยเลยหาเมื่อคืนพวกผมก็หาในบ้านนะหาหมด
หาไม่เจอแล้วทีนี้พอไปแกล้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ประกาศบอกชาวบ้าน
บอกชาวบ้านมาก็พากันมาหาดูหาไปหามาก็มีคนมาเจอที่รอยขุดกับต้นมะพร้าวอะ
ตกอยู่ แต่ลูกชายคนนี้แกปีที่แล้วก็ตีพ่อครั้งหนึ่งแล้วนะ
แล้วปีปีนี้ก็เห็นถือถือค้อนกลับไปกลับมาเพราะว่าก็รีบหนีตั้งแต่ตีห้าก็เลยสงสัยไง
เห็นแกไปคุยอยู่นู่นว่าให้ให้ลูกชายหนึ่งนึ่งข้าวให้อืม
ก็บ่นครั้งเดียวว่าถ้าฆ่าฆ่าได้เหมือนไก่ก็จะฆ่าทิ้งเลย สาเหตุสาเหตุเพราะ
แกเมาเหล้าแหละคนตายเมาเหล้าแล้วก็บ่น น้องสาวของลุงเป บอกว่าเธอเนี่ยอยู่ต่างอำเภอนะ
เพราะอยู่กับครอบครัวน้องสาวชื่อนี่ฮะนางชวีวันอายุหกสิบสองแล้ว
บอกว่าพี่ชายเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุที่ถูกฝังอยู่หลังบ้านเนี่ยรู้ว่าพี่ชายเอาบัตรคนจน
หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งของตัวพี่ชายกับของลูกชายเนี่ยที่หนีไปเนี่ย
สองใบ เอาไปจำนำกับร้านค้าแห่งหนึ่งที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์
ได้เงินมาสองพันห้าร้อยบาทสองใบนะของพ่อกับลูกได้เงินมาสองพันห้าร้อย
ค่ะก็คงอยากจะได้เงินสดร้านเขาก็เอาบัตรไว้เอาไว้รูด
ซื้อของซื้อของอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าในตูบหลานชายเนี่ย
มาทวงเงินจากพี่ชาย พ่อได้มาสองพันห้าตูบเนี่ยบอกต้องให้ผมพันสองร้อยห้าสิบ
แต่พ่อไม่ให้อืมก็คงเป็นชนวนเหตุนี่แหละเชื่อว่าในตูบหลานชายเนี่ย
คงฆ่าพ่อแล้วก็ฝังศพไว้แล้วก็หลบหนีไป
ลูกชายไปกดเงินบัตรประชารัฐมา ทีนี้เอามาให้พ่อ อืมอืม
ทีนี้ลูกคงจะขอคืน พ่อคงจะไม่ยอม ไปจำร้านค้า ไปจำไว้ที่ร้านค้า
ได้ได้ได้เงินมาเท่าไหร่ เขาว่าสองพันห้า สองพันห้า อืม
แล้วทีนี้เอามาให้พ่อเขาบอกว่าเอามาให้พ่อ
ทีนี้คิดว่าลูกคงจะขอเงินกลับคืนคงพ่อคงจะไม่ให้
ของเงินที่ที่พ่อเอาบัตรไปจำไปจำไว้จ้ะจ้ะ
พ่อคงจะเก็บเงินไว้ทีนี้ลูกก็ไปขอเงินมาใช้คงพ่อคงไม่ให้
คงเป็นจุดนี้แหละ เบื้องต้นตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยนะฮะ คือลูกชายคนนี้ฮะ ค่ะ
ชื่อนายวิเชียนชาลีผามชื่อเล่นชื่อตูบอายุสี่สิบเอ็ดปี
เผื่อใครพบเห็น หรือว่าถ้า คุณวิเชียนดูอยู่แล้วเอ้ย ค่ะ
ผมไม่ได้ทำนะ ผมแค่หนีหรือไม่ใช่หนี
ผมแค่ไปไหนออกจากบ้านมาเฉยเนี่ย ไม่อยู่บ้านเฉย
แล้วเข้าใจผิดก็รีบกลับมาที่บ้านแล้วก็หาตำรวจนะฮะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบตามที่ต่างนะครับ
พื้นที่ที่เคยไปทำงานอยู่หรือว่าแหล่งกบดานต่างที่เขาเคยไปอยู่เนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ โอ้โห ค่ะ
ฝากไปถึงร้านค้าด้วยแล้วกันนะคะว่าจริงคุณรับจำนำแบบนี้ไม่ได้
นี่ผิดกฎหมายนะใช่อืมนะแต่บางทีชาวบ้านเขาบอก
เขาอยากได้เงินสดอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งมันมันก็ไม่ได้อะ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาให้มาในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐที่จะต้องเอาไป
ซื้อของ อะไร ตามบัตรที่ เขาให้มา ครับ ซื้อ กับข้าว กับข้าวอะไรแบบนี้ค่ะ